เอาล่ะมาดูกรณีน่าเห็นใจจริงคนอยากมีบ้าน
ผู้เสียหายรวมตัวกันไปแจ้งความบอกว่าถูกหลอก
หลอกให้ซื้อบ้านจัดสรรแต่ไม่มีโครงการ
แต่ละคนในศูนย์เงินจอแล้วก็เงินผ่อนดาวน์เนี่ย
รวมกันแล้วค่าเสียหายของพวกเขาห้าล้านบาทครับ
นายประทีปนาคบังเกิดนะครับท่านเป็นทนายความ
ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายจังหวัดชนบุรี
พาผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสพสัตหีบครับ

ศูนย์ดำรงธรรมสัตหีบแหละบอกว่าถูกหลอกให้ซื้อบ้านจัดสรร
ที่ไม่มีโครงการโอ้โหสูญเงินกันไปเยอะเลย
ค่าจองค่าผ่อนดาวรายละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
ค่าวัสดุก่อสร้างกว่าสองล้านบาท
มูลค่าความเสียหายตอนนี้กว่าห้าล้านบาทแล้วครับ
นอกจากนี้นะครับทนายก็ไปตรวจสอบที่
สำนักงานที่ดินชนบุรีก็ไม่พบการขออนุญาตการ

ก่อสร้างโครงการหมู่บ้านจัดสรรด้วยโอ้โห
ปลอมในปลอมขณะที่กลุ่มผู้เสียหาย
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้พวกเขาเห็นประกาศ
ขายบ้านและที่ดินในโครงการแห่งหนึ่ง
ซึ่งมีนายพีรพงศ์อายุหกสิบสองปี
ก็เลยติดต่อไปเพื่อซื้อบ้านจัดสรรครับ
แล้วก็ได้รับคำยืนยันบอกว่าโอ้โหโครงการมีอยู่จริง

วางเงินจองไว้ผ่อนดาวไว้

แล้วก็มารู้ตอนหลังครับบอกเจ้าของโครงการเนี่ย
ไม่ได้ขออนุญาตปลูกสร้างหรือว่าทำบ้านจัดสรร
จึงติดต่อเพื่อขอเงินคืนแต่ก็ถูกบ่ายเบียง
ขณะเดียวกันเจ้าของโครงการก็ยอมรับว่า
ยังไม่ได้ขออนุญาตจัดสร้างโครงการนะจัดสรรโครงการ
บอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้แต่ตอนหลังก็ไม่ยอมคืนฮะ
ผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับเรื่องของ นะไปทำสัญญาจองบ้านแล้ว
ไม่ได้บ้าน นะครับก็วันนี้ก็ นำผู้ต้องหาทั้งหมด
มีในส่วนของจองบ้านและไม่ได้บ้านแล้วก็ส่วนของ สั่งอุปกรณ์
ก่อสร้างแล้วมาส่งแล้วเอาอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยไปขาย
คนอื่นต่อนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของ

เบื้องต้นนะครับมูลค่าความเสียหายประมาณ ที่รวมอยู่
ประมาณ หลักประมาณเกือบเกือบห้าล้านเกือบห้าล้านบาท